ช่วงนี้มาดูประเด็นร้อนในโลกโซเชียลที่มันไปเกี่ยวข้องกับการเมือง
ตอนนี้การเมืองเราไม่ได้โฟกัสที่การจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะ

ให้โฟกัสเรื่องนั้นมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าประเด็นเรื่องบุคคลมัน
ขึ้นมาไม่หยุดไม่หย่อน จริง ถูกต้องเมื่อวานเดือดมากนะ กับแฮชแท็กของนักธุรกิจคนหนึ่งที่โพสต์ในอินสตาแกรมแฮชแท็กดักตบอีช่อในช่องอะไรวะอันเนี้ยฮะ แต่ ที่มัน ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะคุณ ผู้ชม
กว่านั้นคุณผู้ชมเห็นกรอบข้างล่างสีแดงๆไหมมันมีนักร้องคนดังคุณทาทายังไปคอมเมนต์เอาไว้นะฮะรบกวนด้วยค่ะ นี่ไงนี่ไงกลายเป็นประเด็นเลยถ้าเกิดว่าดิฉันเป็นคุณช่อเนี่ยนะ
ดิฉันจะร้องเพลงกลับไปที่คุณทาทายังว่าโอโอโอโอย
น่ากลัวจังเลยฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า

เสียใจที่ทำไมทำอะไรต้องถูกจับจ้องไปหมดเลย
สิคะเป็นประเด็นทุกเรื่องแม้แต่เรื่องการแต่งกายก็โดน
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีการพูดถึงแล้วก็มีการแชร์
โพสต์นี้รูปนี้ในโลกโซเชียลตลอดทั้งวันเลยครับ
เป็นเรื่องราวที่คุณอามิตาทาทายังเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของเพื่อนร่วมงานรายหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นพี่ที่รู้จักกันดีที่มีการโพสต์ข้อความนี้พื้นหลังสีส้ม
ข้อความแฮสแท็กดักตบอีช่อที่ช่องอาราโวเหมือนเป็นการเหยียดกันนะฮะ
ออกแนวบูลลี่กัน คือไอ้ที่ว่าออกแนวบูลลี่เนี่ย
มีแฮชแท็กอีช่อหนักแผ่นดินแฮชแท็กอีช่อคอสั้นแฮชแท็กอีช่อคางทูม
แล้วก็แฮชแท็กอันสุดท้ายเนี่ยก็คือเหมือนกับพูดทำนองว่าเขากับพวกไม่เอาพักอนาคต
มันคือเป็นการไปดูหมินคนอื่นเป็นการบูลลี่คนอื่น

อีช่อคอสั้นกับอีช่อคางทูมนี่แหละที่เป็นประเด็นเพราะมันคือการวิจารณ์รูปลักษณ์ภายนอกของ
ซึ่งอันนี้มันคือเหมือนเป็นการบูลลี่

มากกว่านั้นมันมีคนดังที่เรารู้จักกันดี
กดไลค์ไปคอมเมนต์เหมือนไปในทางสนับสนุนหรือว่าส่งเสริม

ก็มีคุณทาทายังไปคอมเมนต์ว่ารบกวนด้วยค่ะ
ตามมาด้วยคุณอีฟคุณอีฟเป็นลูกสาวของคุณต้อยเศรษฐา
ก็ไปคอมเมนต์ว่าไม่น่ารอดนะ
และเป็นคุณพีชพลคุณพี่พลไปใส่อีโมจิคอนรูปแบบหัวเราะอยู่

ก็ไปคอมเมนต์ต่อว่าร่วมลงขัน
นี่ไงคือมันก็ไม่รู้ว่าคอมเมนต์ด้วยความสนุกสนานหรืออะไร
แต่ว่าคือพอคนมองเข้าไปปุ๊บแล้วมันเป็นประเด็นการเมืองปุ๊บ
คนก็เลยมองว่าอ้าวคุณกำลังสนับสนุนให้เขาไปดักตบใช่ไหม
คือคนที่เห็นเม้นต์นี้ไม่รู้หรอกว่าดาราคนดังทั้งหมดทั้งมวลรู้จักกับเจ้าของโพสต์ระดับไหน
แต่คนที่เห็น เข้าใจแล้วว่าอ้าวทั้งดาราทั้งนักร้องหนุนให้คนใช้ความรุนแรงในการตบกันเหรอ แล้วนี่
บูลลี่กันการดูถูกคนอื่นแล้วบ้างก็ว่าเป็นการสนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง
หรือเปล่าจากความเห็นต่างทางการเมือง
ขณะที่เจ้าตัวเองไม่ได้ออกมาชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าหลังจากที่มันเป็นดราม่าไปเนี่ยคุณทาทาก็มีการโพสต์รูป

ไปคอมเมนต์ไปต่อว่าจนแบบไม่มีการพูดถึงภาพของการดำน้ำเลย
แต่มีการเข้าไปต่อว่าตำหนิแล้วก็เหมือนแบบจะแบรนด์ผลงานคุณทาทาด้วยซ้ำไป
เพราะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ตที่คุณทาทาต้องขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วย

ถ้าจำได้คุณทาทาเนี่ยต้องประสบกับอาการป่วยโรคไทรอยด์ใช่ไหมคะ
และเธอเป็นไทรอยด์แบบที่น้ำหนักมันจะขึ้น

และช่วงนั้นเนี่ยคนก็บูลลี่เธอในเรื่องของภาพลักษณ์
ว่าแบบทำไมทาทาอ้วนจังทาทาไม่สวยแล้วอะไรอย่างนี้
เธอก็ชอกช้ำกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่พักหนึ่ง
แล้วก็เนี่ยเธอก็เป็นคนพูดเอง
ว่าการบูลลี่เป็นการแสดงออกที่คนทำควรต้องรู้สึกอายตัวเอง

แล้วคนก็เอาข้อความนี้กลับมาว่าอ้าวแล้วตอนนี้คุณทำเองอยู่หรือเปล่า
คือบางคนพูดเลยนะว่าผิดหวังมาก
ขอถอนความเห็นใจที่เคยให้คืนมาได้ไหม
นะฮะไม่เพียงแต่คุณทาทาที่โดนเรื่องของดราม่ากับเรื่องนี้
อีกคนนึงคุณอีฟพุทธธิดา
ออกมาชี้แจงเหมือนกันเพราะว่าเขาไปเขียนว่าไม่น่ารอดนะ

ก็คือเขาบอกว่าเขาต้องการจะหยอกล้อเล่นกับเจ้าของโพสต์

แต่เขาไม่ได้จะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใด

คุณอีฟเป็นคนแรกที่ออกมาขอโทษก่อน
อ่านี่คือมีคืออันนี้คือคอมเมนต์ของคุณอีฟใช่ไหมคะ

เธอก็อธิบายว่าเหตุผลที่เธอไปเม้นคืออะไร

อีกหนึ่งคนที่ไปนี่ฮะพีชพล

คุณพี่พลก็โดนดราม่าเหมือนกัน
แล้วสุดท้ายก็ออกมาชี้แจงว่า
ตลกกับคนที่โพสต์ว่าคางทูม

นี่ไงแฮชแท็กคางทูมเนี่ยเป็นประเด็นเลยนะคะ
เพราะว่าต้นทางมีแฮชแท็กนี้ปรากฏอยู่ด้วย
แฮชแท็กคางทูมก็คือลักษณะเหมือนจะไปว่าคุณช่อนั่นแหละ
ใช่เขาบอกว่าแฮสแท็กค้างทูม
ผมแค่รู้สึกขำว่าพี่เขาคิดได้เนอะ
ส่วนแฮสแท็กไม่ได้มีเจตนาจะบูลลี่อะไรเลยครับ

คือพีชพลพอคอมเมนต์เสร็จปุ๊บ
มีการติดแฮชแท็กคางทูมต่อท้ายด้วยเหมือนกัน

แล้วก็ขอโทษทำให้เข้าใจผิด

ก็ขอโทษกันไปแต่คนก็ไม่จบแค่นี้
ไม่จบเพราะว่ากระแสข่าวทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ชม

เทรนด์ของคุณทาทาขึ้นอันดับหนึ่งของทวิตเตอร์เลย

แล้วก็สุดท้ายแล้วนักร้องคนนี้

รวมทั้งเจ้าของโพสต์เองก็โพสต์นั้นก็หายไปใช่ไหม

คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องราวมันไม่จบแค่นี้

เกาะได้ทุกกระแส ว่ายังไงฮะ
รักทาทายังเพราะทาทายัง

แม่และพื้นหลังรูปหัวใจเต็มไปหมดเลย
ก็เป็นฝ่ายตรงข้ามกับคุณช่อแหละ

คือก็พยายามติดต่อไปสอบถามแล้วค่ะว่าเห็นหรือยังรู้เรื่องหรือยังรู้สึกอย่างไร
คุณช่อนางสาวพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่ก็บอกว่าอ๋อเห็นแล้วค่ะจริงๆโพสต์นี้มันก็เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะ
ไม่เข้าใจว่าเจตนาที่เอากลับมาพูดถึงหรือสร้างให้เป็นประเด็นอีกครั้งเนี่ยมันคืออะไร
ตัวไม่สนใจไม่อยากตอบโต้ด้วยเพราะว่าไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับประเด็นนี้
ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ผิดยกมือในสภาก็ผิด
ช่อทำอะไรก็ผิด หายใจผิดจังหวะตอนนี้น่าจะยังผิดค่ะ ทำผมก็ผิด ทั้งทั้งที่ช่อบอกว่า
ช่อก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะสสเต็มที่นะ พยายามอภิปรายในสภาเต็มที่
พูดถึงเรื่องการปฏิรูปสื่อซะด้วยซ้ำแต่ไม่เห็นมีสื่อไหนเอาข่าวนี้ไปลงบ้างเลยอะ
เจาะแต่เรื่องอะไรแบบนี้ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบ้านการเมืองสักเท่าไหร่เลย
อยากที่จะขอความร่วมมือให้ทุกคนช่วยโฟกัสเรื่องงานเถอะค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าอีกหนึ่งกรณีถ้าจำกันได้มีอดีตสื่อมวลชนเนี่ย
เขาออกมาเป็นข้อความส่งต่อกันเยอะเหมือนกันพูดจาพาดพิงคุณช่อในกรณีทางเสียหาย

ถ้าจำได้นะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเชิงชู้สาวบ้างอะไรบ้าง

แล้วเธอกำลังปรึกษาหารือกันอยู่ในพักเหมือนกัน
ไปฟังเลขาธิการพักอนาคตใหม่กันบ้างนะคะ
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลก็บอกว่า
เป็นเรื่องเล็กแล้วก็ไม่ได้สร้างสรรค์เลยด้วย

ให้ประชาชนและการทำงานในสภาของพักซะมากกว่าเอา

พรรคอนาคตใหม่ก็หยิบยกปัญหาความเดือดร้อน

ในการทำงานของพักก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเข้าไป ไปฟังเสียง
คุณปิยบุตรนะครับ ศาลก็จะวินิจฉัย อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาสนใจ
ในเรื่องสำคัญสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อต่อชาติบ้านเมืองนะครับ
เพราะว่าผมคิดว่าถ้าหากเอาเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้พูดกันบ่อย
มันจะทำให้สังคมเบนความสนใจของสังคมไป
แทนที่จะมาช่วยกันจับตาว่าหกโครงการทิ้งทวน
นายทุนผูกขาดกลุ่มไหนได้ประโยชน์
ความไม่ชอบมาพากลอยู่ตรงไหนนะครับ
ประเด็นสำคัญของชาติบ้านเมืองในวันนี้มันกำลัง เดินหน้าแล้ว
คือเราไม่ได้มีสภาผู้แทนรัศดรจากการเลือกตั้งมาหลายปี
สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนเองซึ่งเดี๋ยวนี้มีโซเชียลมีเดียเนี่ย
เราเป็นคนกำหนดวาระทิศทางของสื่อของกระแสในสังคมได้
อยากจะเชิญชวนกันช่วยกันกำหนดเรื่องที่มันเป็นสาระสำคัญ
อาจารย์ปิยบุตรก็พูดเรียกสติทำงานทำงาน
คุณผู้ชมอีกหนึ่งคนค่ะนี่เลยนะคะมาแล้วค่ะ
คุณสมบัติบุญงามอนงหรือว่าบอกกรลายจุด
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะคะ
คือคุณสมบัติบอกว่ากรณีที่คุณทาทายังเนี่ย
มาโพสต์ลักษณะว่าฝากด้วยค่ะ
คือเป็นการออกใบอนุญาตให้มีการใช้ความรุนแรง
ต่อบุคคลที่เห็นต่างทางการเมือง
ซึ่งตนไม่เข้าใจไม่สามารถเข้าใจได้ว่า
ทาทายังไม่พอใจอะไรเกี่ยวกับตัวช่อ
ถึงกับแสดงท่าทีแบบนี้ออกมาในที่สาธารณะ
คำว่าฝากด้วยค่ะถ้าเกิดเราเข้าใจในชาวบ้านคือ
เหมือนฝากตบอะ ฝากทีนึงฝากด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ย อืม ฝากตบด้วย ประมาณนี้
คุณสมบัติบอกต่อบอกว่าส่วนตัวอยากมีโอกาส
รับฟังประเด็นโต้เถียงหรือเห็นต่าง
ระหว่างช่อพันนิกากับทาทายังมากกว่าที่จะเห็นถ้อยคำแบบนี้
บอกกรลายจุดยังแสดงความเห็นด้วยว่า
ผมเคยคิดว่าคุณก็คือหมายถึงคุณทาทายัง
มีความคิดที่สูงกว่าระดับที่แสดงออกในครั้งนี้
เจ็บนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมดารานักแสดง
คุ้นเคยกับกระแสข่าวถึงนำพาตัวเองข้ามเส้น
ไปสู่หุบเหวของการถูกตำหนิและวิพากษ์วิจารณ์

อีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ
คุณภัยศาลพืชมงคลผู้ช่วยบิ๊กป้อม
ผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ได้แสดงความเห็นความเป็นห่วงในเรื่องนี้บอกว่า
คนวงการบันเทิงหลายรายที่รับงานมาด่าคนเห็นต่าง
ล้วนแล้วแต่เผชิญกับกระแสต้านของสังคม
จนต้องถอยหลังกลับไปที่ตั้งกันเป็นแถว
พร้อมกับเตือนด้วยนะคะว่ามันไม่คุ้มหรอก

โดยเฉพาะการสร้างความแตกแยกแตกสามัคคีและก่อกระแสความรุนแรงนั้น
ไม่เป็นผลดีกับใครเลยมีแต่จะเกิดความเสียหายสะท้อนกลับ
คุณภัยศาลให้ข้อคิดน่าสนใจนะคะ
คนในโซเชียลก็บอกว่าตอนนี้คุณทาทารับไม้ต่อจากคุณปั้นจันทร์มาแล้ว

คือหลายคนบอกเลยว่าปั้นจันต้องขอบคุณทาทานะ ค่ะ
กลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะเอาทาทาขอโทษแล้วนี่
ทาทาเมื่อวานนี้สามทุ่มก็ยังอยู่ต่างประเทศนั่นแหละค่ะ
เราก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามไปนะคะ
บอกว่าขอโทษระบุใจความสำคัญคือ
กับเหตุการณ์ที่เป็นกระแสในตอนนี้ทาทาขออนุญาตชี้แจงนะคะ
ทายอมรับค่ะว่าทาคอมเมนต์ไป
สำหรับข้อความดังกล่าวในแอคเคาน์ของพี่ที่สนิทกันมาก
โดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมา
ไทยเองไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงอยู่แล้วค่ะ
ส่วนเรื่องการเมืองทาก็ติดตามบ้างในฐานะพลเมืองไทยคนหนึ่ง
และไม่ได้มองว่าพี่ของทาจะไปกระทำเรื่องดังกล่าว
ก็คือไม่ได้ไปดักตบช่อจริงเนี่ยนะคะ
ตามที่เขียนไว้ในโพสต์ของพี่เขา
จึงคอมเมนต์ไปโดยไม่ทันระมัดระวังและคิดให้รอบคอบ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็จะระมัดระวังแล้วก็คิดให้รอบครอบมากกว่านี้
ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์อะไรไปในที่สาธารณะ
ย้ำอีกครั้งทาทาบอกว่าขอโทษกับเรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ขอโทษเสร็จปุ๊บบางส่วนให้อภัยแต่บางส่วนจำแล้วก็ไม่ให้อภัย
แยกแยะได้ระหว่างความเห็นส่วนตัวกับเรื่องของงาน
แยกแยะออก ก็ถือว่าชื่นชมนะคะที่ออกมายอมรับแล้วก็
ขอโทษกับสังคมทีนี้คุณผู้ชมไม่ต้องกลับไปดูย้อน
กลับไปดูไปค้นหาแล้วนะว่าโพสต์ต้นทางเนี่ยอะไรยังไงแบบ
เพราะโพสต์ถูกลบไปแล้วย้ำว่าดิฉันใช้คำว่าถูกลบนะ
เพราะว่าเจ้าของโพสต์คุณเออดีศรเนี่ยออกมาโพสต์บอกว่า
ชี้แจงนะไม่ได้ลบเองวางไทม์ไลน์กันเองแล้วจะรู้สาเหตุของคำว่าตบ
คือโพสต์เขาถูกลบค่ะถูกลบโดยอาจจะถูกแจ้งรีพอร์ตหรืออะไรก็แล้ว
แต่นะคะทำให้โพสต์ของเขาเนี่ยถูกลบไปเพราะว่าเนี่ยมันมีการเขียนข้อความว่า
โพสต์ของคุณถูกลบออกแล้วเราลบโพสต์ของคุณออก
จากโพสต์นั้นไม่เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติสำหรับชุมชนอะไรก็ว่ากันไป
คือคงเป็นคนแจ้ง report แต่ว่าที่เขาบอกว่าให้ไปวางไทม์ไลน์กันดูเองแล้วจะรู้สาเหตุของคำว่าตบเนี่ยค่ะ
ถ้าหลายคนย้อนกลับไปดูในไทม์ไลน์ของเขาในเฟซบุ๊กก็จะเห็นชัดเจนว่า
เขาแสดงจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนว่าเขาไม่ฝักฝ่ายทางด้านของพักอนาคตใหม่
แล้วเขาก็แสดงความคิดเห็นลักษณะแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาชัดเจนจุดยืนเขาชัดเจน
เราก็ติดตามไว้แล้วกันแล้วก็เป็นบทเรียนเนาะจะไปแสดงความคิดเห็นเรื่องของการเมืองต้องระวัง
มันมีผลกระทบตามมามากมาย นะครับใช่ คือเห็นต่างได้แหละจริงๆ มันคือสิทธิเสรีภาพทุกคนไม่มีใครผิดไม่มี
แต่ต้องพร้อมยอมรับสิ่งที่มันจะตามมาด้วย แต่ก็ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง